นะฮะไปดูดราม่าของไอ้ไข่กันก่อนคุณผู้ชม
แต่คนทำให้เกิดขึ้นก็คือจากการที่คุณบินคุณไทยเดินทางไปวัดเจดีใช่ไหม
แล้วก็ไปไลฟ์จนคนเข้าใจว่าไปหาผลประโยชน์แอบแฝงต่าง

คุณบินคุณไทยต้องเดินทางกลับไปวัดเจดีนครศรีธรรมราช
เคลียร์ใจกับพระอาจารย์แว่นหน่อยเจ้าอาวาสวัดเจดี
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เขาไปเนี่ยเจ้าหน้าที่สิบหกคนถูกพักงาน
เพราะถือว่าดูแลไม่ดีทำให้มีคนละเมิดข้อห้ามของวัดนะฮะ
สุดท้ายก็ต้องบอกว่าจบสวยนะครับชื่นมื้น
เมื่อวานนี้ประมาณเที่ยงคุณบินคุณไทยเดินทางไปที่วัดเจดี
อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ไปขอพบทางด้านของพระครูพุทธเจติยาพิรมหรือว่าพระอาจารย์แว่น
เจ้าอาวาสวัดเจดีจะขอไปพูดคุยทำความเข้าใจ
ปรับความเข้าใจกับดราม่าคาใจที่มันเกิดขึ้น
เป็นข่าวไปแล้วว่าการที่คุณบินคุณไทยเดินทางเข้าไป
ไปเอาวัตถุอื่นใดเข้ามาที่วัดหรือเปล่า
หรือเป็นการโปรโมทให้กับวัดอื่นที่ไม่ใช่วัดเจดีกับเรื่องของไอ้ไข่เนี่ยนะฮะ
ก็เป็นข่าวคึกโครมไปแล้วคุณผู้ชมได้รับทราบกันไปแล้วพร้อมกันนะฮะ

เนี่ยก็ยังไม่สามารถจะเข้าไปพบกับพระอาจารย์แว่นได้
ก็มีทางด้านของ แฟนคลับญาติโยมคนที่ไปไหว้ก็ไปขอถ่าย
ภาพถ่ายรูปกันไปเนื่องจากว่าพระอาจารย์แว่นท่านติด
ภารกิจเรื่องของกระถิ่นพระราชทานอยู่
ทำให้คุณบินคุณไทยก็ต้องรอแบบนี้นะฮะ
ชาวบ้านก็เห็นก็พากันไปถ่ายรูปกันทีนี้รอไปสักสามชั่วโมงได้
พระอาจารย์แว่นเรียกคุณบินคุณไทยไปพบในกุฏิ เดินเข้าไปในกุฏินะ
แต่นักข่าวไม่ให้เข้านะครับจริงนักข่าวเมื่อวานนี้ตามไปเยอะนะ
แต่ว่าท่านก็ขอให้สื่อมวลชนรอด้านนอกก็ได้แค่เก็บภาพด้านนอกแค่
แล้วก็สักพักก็ปิดประตูนะฮะแล้วเขาก็คุยกันสักประมาณสักสี่สิบนาทีครับ
นะสุดท้ายก็เปิดกุฏิให้ถ่ายภาพนี้มาสื่อมวลชนก็ถ่ายภาพทั้งสองฝ่ายก็อะ
คุยกันอย่างชื่นมื้นค่ะนะฮะโดยท่านเจ้าอาวาสนะฮะ
พระอาจารย์แว่นเองก็มีการมอบผ้ายันวัดเจดีให้กับทางด้านของคุณบินคุณไทยด้วย
แล้วก็มีเนื้อไข่ เขาเรียกว่าไม่ใช่เนื้อไข่สิคุณผู้ชม
ไอ้ไข่เนื้อกระเบื้องผมก็พูดผิดไปนะฮะมีผ้ายันวัดเจดี
แล้วก็ไอ้ไข่เนื้อกระเบื้องปีห้าเก้านะฮะให้กับคุณบินคุณไทย
แล้วก็อะสุดท้ายยุติดราม่าที่มันเกิดขึ้นจบด้วยดี
ไปฟังบรรยากาศช่วงนี้ครับ
ก่อนอื่นต้องขอ กราบนมัสการและขอบพระคุณเจ้าวาดนะครับ
ที่เราเราได้ ให้ผมได้เข้าไปพูดคุยนะฮะแล้วก็ เข้าใจในความ ได้ปรับ
ความรู้สึกนะฮะของท่านที่อยู่ที่วัดเจดีย์นี้ เราก็กระจ่างแล้วว่า
อะไรเป็นอะไรนะครับทั้งสิบหกท่านผมต้องกราบขอโทษจริงๆนะครับ
ที่เจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่วัดที่โดนพักงานแต่จริงแล้วนะครับ
เรื่องการพักงานนั้นก็ไม่ได้พักงานอย่างที่เราเข้าใจกันนะครับเพราะว่าทาง อ่า
ท่านพระอาจารย์ก็ให้ทั้งทั้งหมด สิบหก ท่านนี้ยังทำงานอยู่ในวัดเหมือนเดิม
นะครับเพียงแต่ก็ว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็ให้ให้เข้าใจเรื่องกฎนะครับ
ที่วัดได้ได้มีขึ้นนะฮะเรื่องการไลฟ์สดนี้ผมต้องขอขอโทษทางทางวัดจริงๆ
เพราะวันนั้นเราเข้ามาเนี่ยเราก็ไม่รู้เรื่องไลฟ์สดว่าห้ามไลฟ์สดแต่จริงแล้วไลฟ์สดได้แต่
ทางวัดก็มีกฎว่าห้ามถือวัตถุมงคลใด ๆ จะเป็นไอ้ไข่ของวัดหรือจะเป็นไอ้ไข่นอกวัดห้ามถือ
เราก็เข้าใจแล้วว่าโอเค เพราะอะไรเหตุผลอะไรถึงห้ามถือนะครับ
เพราะฉะนั้นผมต้องกลับขอโทษจริงๆนะครับ นี่แหละฮะเขาก็มีกฎข้อห้ามอยู่
เขาติดเอาไว้เนอะนะครับเหนือสิ่งอื่นใดคุณผู้ชมก็อย่างที่เรา
นำเสนอข่าวไปว่าเขามีการจดลิขสิทธิ์เอาไว้แล้วนะในส่วนของไอ้ไข่แล้วก็วัตถุมงคล
ตั้งแต่ปีห้าหนึ่งนะฮะส่วนเรื่องที่วัดดอนใหญ่เนี่ยนะฮะที่คุณบินคุณไทยเขาบอกว่า
จะมีการอัญเชิญไอ้ไข่ไปอยู่ที่นู่นเนี่ยนะฮะ
อาจจะมีแค่การทำพิธีพุทธาพิเศษเท่านั้นนะครับ

ถือว่าเป็นการจบดราม่าแล้วกัน
ที่ดีของคนที่เกี่ยวข้องอยากจะให้คนที่เขา
เคารพบูชานับถือไอ้ไข่เนี่ยได้ได้บูชากันต่อไป
แต่ว่าก็เข้าใจกันแล้วก็ถือว่าเป็นการจบดราม่ากันไป จบแล้ว